มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
บอกว่าขอให้ประชาชนมีความสุขสดชื่นปลอดภัย

เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็มาถึงแล้วนะครับ

หลังจากที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นประกาศใช้
ติดตามทั้งหมดจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
รองนายกรัฐมนตรีเตรียมเชิญปลัดทุกกระทรวงเข้ามา

เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติพระราชการ
หลังจากที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่กำลังจะประกาศใช้
และก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้เดิน
ได้เดินเยี่ยมชมการจัดกิจกรรมลนลง

กระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงมหาดไทยครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้เขียนคำอวยพร

ขอให้มีความสุขสดชื่นปลอดภัย
ในห่วงวันสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ร่วมกันสารต่อประเพณีสงการแบบไทย
ให้อยู่คู่บ้านคู่เมืองตลอดไปให้คนไทยทุกคนจงภูมิใจในวัฒนธรรม
ของเราเป็นเจ้าเป็นเจ้าของบ้านที่ดีนะครับและทำให้คนไทยทุกคนปลอดภัยตลอดห้วงสงกรานต์และตลอดไปครับ ขณะที่สสสได้จัดกิจกรรมรณรงค์
พื้นที่เล่นน้ำสงกรานปลอดเหล้า

คุมเข้มทุกพื้นที่ให้มีความปลอดภัย

แต่ก็ขอให้ทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ
ด้านนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงรถแมพต่างที่จะต้องดำเนินการ
ภายหลังที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้นะครับ
โดยบอกว่าหลายเรื่องจะเริ่มนับหนึ่งทันที
ที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูล
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะเชิญประหลัดแต่ละกระทรวง
มารับฟังแนวทางการปฏิบัติราชการ
ที่มีหลายอย่างแตกต่างจากรัฐธรรมนูญฉบับก่อน

และร่างพรบการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ
โดยคาดว่าจะเสนอให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
พิจารณาได้ทันทีหลังจากที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ครับ
คาดการณ์ไหมคะว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นได้จริงเนี่ยประมาณช่วงปีหกหนึ่งประมาณช่วงระยะ

คุณอ่านดูตารางเวลาแล้วคุณก็รู้ได้เอง ทุกคนก็คิดได้
คือประมาณปลายเดือนปลายปีหกหนึ่ง
ไม่ทราบครับไม่ทราบครับคุณเอานิ้วมาแล้วขอยืมแล้วผมจะนับให้
นับให้เลยว่าทำมานี่กี่เดือนทำมานี่กี่เดือนทำกี่เดือน
แล้วก็บวกลบคูณหารเอาแต่ทีนี้ตอบอย่างนี้มันก็ยังไม่จบไม่เสร็จหรอก
เพราะว่ากฎหมายลูกต้องออกภายในแปดเดือน
ถ้าคิดเต็มมันก็ต้องคิดว่าแปดเดือน
แล้วถ้ามันเกิดสามเดือนเสร็จสี่เดือนเสร็จ
มันก็เร็วขึ้นเพราะผมจะไปบวกลบคูณหาร
กับคุณยังไงก็บวกไม่ ถูกอะ แต่ ว่าถ้าอย่างช้าสุดเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยถ้าเอาอย่างช้าเลยเอาเวลาแบบใช้เวลาเต็มที่เลยอะ ปีหน้า ปีหน้านะ ก็ก็ปีหน้า ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้จะมีการพิจารณาการจัดตั้งสำนักงานบริหารนโยบายของนายก
รัฐมนตรี และการบริหารงานเพื่อขับเคลื่อนภารกิจของปยปนะครับด้านกระทรวงแรง
งานเสนอร่างพรบการกลับเป็นผู้ประกันตนกระทรวงสาธารณสุข

ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วง

ช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตครับ ซึ่งวัน
ยังคงต้องมีอีกหลายประเด็นที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล